หลังเกิดเหตุร้อยโทหนุ่มเสียชีวิตขณะฝึกโดดร่มในหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธีแล้วร่มไม่กลางนะครับ
ทำให้ตกลงมาเสียชีวิต ผู้ตายใกล้จะมีพิธีวิวากับแฟนสาวแล้วนะครับ
วันนี้ญาติได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดเกิดเหตุ
ก่อนจะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดสงขลา

เพื่อนของเราจะเฝ้ามองพวกเราจากบนฟากฟ้า

พวกเราที่เหลืออยู่ทำหน้าที่นะครับแทนเพื่อนที่จากไป
สดุดีแด่วีรชนผู้หาญกล้า
สำหรับร้อยโทวัชรพงศ์จันทรชาติ
ผู้บังคับหมวดโรงเรียนทหารราบศูนย์การทหารราบ
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุร่มชูชีพไม่กลาง
ขณะดิ่งจากเครื่องบินที่ความสูง แปดพัน ฟุต
ในการฝึกหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธี
โดยเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งนี้
เกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพัน
ซึ่งจุดเสียชีวิตของร้อยโทวัชรพงศ์หรือหมวดจ๊อบ
อยู่ห่างจากจุดลงพื้นของโรงเรียนฝึกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
มีข้อมูลว่าหมวดจ๊อปได้สูญเสียการทรงตัวระหว่างกระโดด
จนทำให้ร่างตกใส่ร่มของเพื่อนนักเรียนในหลักสูตร
และคาดว่าหมวดจ๊อปอาจหมดสติจากแรงกระแทกบนอากาศ

กระทั่งร่างล่วงหล่นสู่พื้นดินโดยยังไม่ทันได้กระตุกร่ม
หลังการสูญเสียครอบครัวโดยเฉพาะแฟนสาว
จึงรีบเดินทางมายังจุดเกิดเหตุ

เพื่อนำดวงจิตของหมวดจ๊อปกลับบ้านเกิดที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

เจ้าหน้าที่ในชันสูตรนะครับเป็นทหารเหมือนกันเขา
เขาก็บอกว่า ลงลงมาเนี่ยแล้วแบบ

ข้อมูลเชิงลึกตรงนั้นเราเราน่าจะไม่ทราบรายละเอียดครับ
แต่รู้สึกว่าก็คือล้มไม่กลาง
ผมกับจ๊อปเนี่ยก็ชอบทางด้านของข้าราชการ

หมวดจ๊อปเนี่ยเป็นคนที่แนะนำเพื่อนทุกสนามสอบเลย
ไปลองสอบทุกชนิดครับ
ไม่ว่าจะเป็นนายสิบตำรวจนะครับ

สิ่งที่น่าหดหู่ของอุบัติเหตุในครั้งนี้
คือหมวดจ๊อปจะจบหลักสูตรการฝึกนี้

และวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพัน
ก็จะเป็นงานมงคลที่หมวดจ๊อปจะลั่นระคังวิวากับแฟนสาว
หลังคบหาดูใจกันมาสามปี
แต่ความฝันที่ทุกคนวาดฝันนั้นได้จบลง
และพิธีวิวาคงไม่มีอีกต่อไป
คนที่ใจสลายที่สุดของอุบัติเหตุในครั้งนี้

โดยขณะนี้เธอยังไม่หยุดร้องไห้
และทำใจไม่ได้กับความจริงที่เธอได้รับรู้

ยอมรับว่าหมวดจ๊อปมีพี่น้องรวมสามคน

แต่ทุกคนภูมิใจในตัวหมวดจ๊อป

หมวดจ๊อปถือเป็นสุภาพบุรุษทั้งภายนอกและภายใน
ที่มีความเป็นผู้นำเป็นที่รักของเพื่อนๆ

เขามาได้แค่นี้ใช่ไหม

เราก็ดีใจเป็นที่รักของเพื่อน
แล้วก็การไปเรียนไปอะไรเขาก็ไม่ได้เกเร

แต่คุณความดีและความกล้าหาญ
ที่หมวดจ๊อปได้ทำไว้ขณะยังมีลมหายใจ
เชื่อว่าจะยังคงตราตรึงให้คนรอบข้าง

และคารวะความหาญกล้าของหมวดจ๊อบตลอดไป
เดินมาด้วยกันทั้งความฝัน
ฝ่าฟันร้อยพันเข้าฟันฝ่า
หลับเถิดเพื่อนรักนักรบผู้กล้า
ขอวิญญาจงมุ่งสู่คาลัย
ร้อยโทวัชรพงศ์จันทรชาติ
ชื่อเก่งกาดสามารถล้นทั่วทั้งผอง
มิตรไมตรีเปี่ยมล้นตามครรลอง
เราทั้งผองเคารพรักสลักใจ
แด่จ๊อบเพื่อนรักครับ กฤษดาราบรื่นถ่ายภาพณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน